ซึ่งคนที่ถ่ายคลิปเอาไว้ได้เขาก็มีการบรรยายเหมือนกันนะคะ
ได้พูดถึงเหตุการณ์ความรุนแรงเกิดขึ้นเพราะว่าผู้ชายเนี่ยที่ถูกรุมทำร้ายคิดจะหนีไม่จ่ายเงินเมื่อเสียพนัน
เซียนพนันคนอื่นก็เลยรุมชกต่อยจนได้รับบาดเจ็บ
ทีนี้เจ้าหน้าที่สนามก็เข้ามาช่วยเหลือเหมือนกันนะคะ

แต่ทีนี้ก็ยังมีความโกรธแค้นของผู้ที่ถูกโกงเงินอยู่นะคะ
ซึ่งคนที่ถ่ายคลิปเขาก็บรรยายเหตุการณ์ไปเรื่อย
แต่มีติดตลกอยู่นิดเหมือนสอหนึ่งเลย
บอกว่าสนุกกว่ามวยคู่เอกที่เพิ่งจบไปอีก

ประเคนแข้งแม่ไม้มวยไทยแบบครบชุดเลยนะคะ

ทีนี้เขาตรวจสอบย้อนกลับไป
มีเหตุการณ์ลักษณะคล้ายกันเกิดขึ้น
ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย

นี่เป็นคู่ชายหญิง ขึ้นชกไม่จำกัดเพศครับ
มีการนำคลิปนี้มาแชร์มาก่อนหน้านี้นะคะ
ตรวจสอบสรุปแล้วเป็นผู้ชายคนเดียวกัน
นี่ดอกเจอเข่าเนี่ยนะ
โอ้โหเจ๊เนี่ยบอกว่าเอามือออกมือออก

ก็คือเข้าไปที่สนามมวยไงก็เห็นแม่ไม้มวยไทยมาสักนิดหนึ่ง

สรุปผู้ชายคนเดิมค่ะ พฤติกรรมก็คือแบบเดิมก็คือเสียพนันแล้วไม่จ่ายนะคะสำหรับเหตุ
คลิปหลังเกิดขึ้นที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย
เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยทราบว่า
เหตุการณ์เนี่ยก็รุนแรงแต่ว่าไม่ได้รุนแรงเท่าเวทีเจ็ดสี
เนี่ยนะคะเพราะว่าเจ็ดสีผู้ชายเขารุมเลยนะ
แต่ที่สยามอ้อมน้อยผู้ชายผู้หญิงทำร้ายร่างกายคนเดียว
หลังเหตุการณ์ก็ได้มีการห้ามปรามกันไม่ให้เหตุการณ์บานปลาย
ตำรวจสนบางซื่อก็เข้ามาระงับเหตุเหมือนกันค่ะ